กองทัพเรือเองนะคะก็เตรียมทั้งเรื่องกำลังพลทีมแพทย์ยุทธโปกรณ์
ไปช่วยเหลือพี่น้องทางภาคใต้ที่ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ เชิญ
คุณผู้ชมครับกองทัพเรือเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
พายุปลาบึกที่จังหวัดภาคใต้นะครับโดยขณะนี้นั้นเตรียมความพร้อมทีมแพทย์กว่า ยี่สิบห้า ชีวิต
และกำลังพลกว่า หนึ่งพัน คนในการลงพื้นที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือเฮลิคอปเตอร์แบบซีฮอคพร้อมเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั้งหมดรวมสี่ลำ
ที่ปฏิบัติร่วมในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลถูกนำมาสาธิตวิธีการช่วยชีวิตประชาชน
ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือพายุปลาบึกที่เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ
ภายหลังจากผู้บัญชาการทหารเรือ ยกระดับความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
ด้วยเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรลำนี้ถูกกำหนดให้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์และทีมแพทย์สำหรับการออกไปช่วยเหลือประชาชนทันทีที่รับคำสั่ง
กรณีหากเกิดภัยพิบัติเกิดผลกระทบจากวาตภัยและอุทกภัย ซึ่งวิธีการเคลื่อนย้ายนั้นคุณผู้ชมครับ
มาที่เรือลบหลวงจักรีนริเบศลำนี้โดยมีแพทย์พยาบาลประจำเรือ
คอยรับก่อนที่จะลงลิฟต์มาที่โรงพยาบาลสนามเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกผู้ได้รับบาดเจ็บได้ทันท่วงที
และนอกเหนือจากเรือหลวงจักรีนริเบศแล้วนะครับ
ปฏิบัติการหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเล
ยังจัดเตรียมเรือหลวงอ่างทอง

ที่จะร่วมเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้

และจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเรือลบหลวงจักรีนริเบศลำนี้นะครับ
มีความยาวขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบสองเมตร

กินน้ำลึกกว่า หกจุดสอง เมตร
มีกำลังพลร่วมภารกิจในครั้งนี้เกือบ หนึ่งพัน คน
ผมมีโอกาสพูดคุยกับพลเรือเอกนุพดลสุภากร
ท่านเป็นผู้บัญชาการกองเรือยุทธการบอกกับผมนะครับว่า
เรือหลวงจักรีนริเบศจะเป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือ
โดยมีเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมะกุฎราชกุมาร

ซึ่งกองทัพเรือนำทีมแพทย์กว่า ยี่สิบห้า ชีวิต
รวมถึงพยาบาลและทหารกว่าเก้าร้อยคน
คอยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ
เหนือจากนั้นครับยังมีถุงยางชีพพระราชทาน
จากมูลนิธิพึ่งพึ่งพายามยากสภากาชาติไทย
ทั้งหมดรวม หนึ่งพันหกร้อย ชุด
ไปบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ภารกิจอันหนึ่งนะครับก็คือบรรเทาภายในผู้ที่ได้รับ การบาดเจ็บ
แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังต้อง เตรียมการในการช่วยเหลือในเรื่องของเสบียงอาหาร
ในเรื่องของ การดูแลการส่งกลับ
หรือการช่วยเหลือประชาชนที่ ติดอยู่ตาม เกาะต่าง
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของของเราอยู่
ยกอย่างเช่น เกาะเต่าเกาะสมุยเป็นต้น
นะครับ ความพร้อมในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ตอนนี้กองทัพเรือพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ ครับ
ขณะนี้เนี่ยเราก็ได้ตั้งหมู่เรือนะครับซึ่งประกอบกำลังด้วยเรือ จักรีนฤเบศรกับเรือมกุฎราช
มาพร้อมกำลังพลในทุกภาคส่วน ของกองทัพเรือเนี่ยก็มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ยังคงรอคำสั่งในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งหากได้รับคำสั่งแล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรลำนี้จะเดินทางไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมงนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
ขอบคุณคุณพิริพัฒน์บุญนินด้วยนะคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือจากกองทัพเรือนะคะ ที่ส่งไปถึงพี่น้องชาวใต้ที่ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนค่ะ